เราไปดูบรรยากาศที่ประตูเจ็ดวัดพระธรรมกาย
ณปัจจุบันนี้ หกนาฬิกายี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ
เพราะว่าคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รอรายงานสดอยู่ที่ประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายครับเชิญครับ

เข้าสู่ปฏิบัติการการตรวจค้นวัดพระธรรมกายเป็นวันที่แปดแล้วนะคะ
บรรยากาศที่บริเวณประตูเจ็ดในวันนี้ค่ะก็ได้มีการ
เจ้าหน้าที่นะคะก็ยังคงตรึงกำลังไว้บริเวณนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ขณะที่ภายในนะคะก็ยังคงมีการตั้งโต๊ะคัดกรองบุคคลเข้าออกค่ะ
เพื่อทำการเก็บประวัติไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
บรรยากาศบริเวณประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายในวันนี้นะคะ
ซึ่งเป็นวันที่แปดแล้วของปฏิบัติการการเข้าตรวจค้นของ ดี เอส ไอ ค่ะ
หลังเมื่อวานที่ผ่านมานะคะได้มีการเจรจาร่วมกันนานกว่าหกชั่วโมง
แต่ว่าไม่เป็นผลเนื่องจากพระทัตตชีโวนะคะ
ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในการตัดสินใจของวัดพระธรรมกาย
ไม่ให้ความร่วมมือและปฏิเสธที่จะขอเข้าค้นอย่างสิ้นเชิงค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการบังคับใช้กฎหมายตามขั้นตอน
และยกระดับการปฏิบัติงานให้เข้มข้นขึ้น
เช้าวันนี้นะคะโดยรอบวัดพระธรรมกายค่ะ

และยังคงมีกำลังเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งตรึงอยู่บริเวณหน้าประตูเจ็ดอย่างต่อเนื่องค่ะ
ขณะที่บรรยากาศโดยรอบนะคะทหารค่ะ
ก็ได้มีการตั้งจุดตรวจค้นอาวุธและช่วยเหลือประชาชน
โดยแต่ละจุดนะคะก็จะมีการตรวจค้นภายในรถค่ะ
เพื่อห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องผ่านเข้าไปยังด้านในนะคะ
และเพื่อป้องกันมือที่สามที่อาจเข้าไปสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ได้
ขณะที่บริเวณด้านในประตูเจ็ดค่ะ
บุคคลที่ต้องการที่จะออกจากวัดพระธรรมกาย
เพื่อเก็บประวัติบุคคลที่ออกไปแล้วไม่ให้กลับเข้ามาอีก
โดยการตั้งโต๊ะในครั้งนี้นะคะก็ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งก็มีผู้ทยอยเดินทางออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะภายในวัดค่ะก็ได้มีการประกาศว่า

ก็สามารถเดินทางออกทางประตูเจ็ดและประตูแปดได้ได้เลย
โดยที่เจ้าหน้าที่ก็จะอำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่ค่ะ
ส่วนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในวันนี้นะคะ
ก็คาดว่าจะมีการนำตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
ไปวางไว้ตามจุดต่างรอบวัดพระธรรมกายนะคะ

ในการเตรียมแผนปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่วางไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ

ดี เอส ไอ ค่ะก็ยืนยันว่าจะไม่มีการเจรจาการเข้าขอตรวจค้นกับวัดพระธรรมกายแล้วนะคะ

จะต้องมีการพิจารณาแล้วก็ประเมินสถานการณ์กันวันต่อวันนาทีต่อนาที
ภายใต้กรอบของกฎหมายตามมาตรา สี่สิบสี่ ค่ะ

รายงานจากบริเวณประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายค่ะ